และสกายจะทำทุกที่ให้เป็นรันเวย์ค่ะ

ก็ได้รวบรวมไอเทมเด็ดๆที่สาวๆนะคะ

ก็ถึงประมาณช่วงปลายปีแล้วนะคะ

โละตู้แล้วก็อัปเดตแฟชั่นใหม่แล้วค่ะ
และถ้าเราจะอัปเดตแฟชั่นใหม่ทั้งทีนะคะ
เพราะทั้งสวยแล้วก็มีสไตล์ด้วยค่ะ

เพราะวันนี้นะคะเราจะมาเปลี่ยน เจ็ด วัน เจ็ด สไตล์
ทาคาชิมายะ ที่สาวๆ สายแฟร์สไตล์ญี่ปุ่นต้องมี
ค่ะ อย่างที่เราบอกกันไปนะคะว่าเราจะแต่ง เจ็ด วัน เจ็ด สไตล์ค่ะ
แล้วเราก็มาประเดิมวันแรกของสัปดาห์เลยนะคะ

เป็นวันที่หลาย ๆ คนเนี่ยต้องตื่นเช้าแล้วก็ลุกไปทำงานนะคะ
เรามาหาอะไรที่แบบเพิ่มพลังชีวิตกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยนะคะดีไซเนอร์เขาเก่งมากนะคะ
แล้วก็ดังไกลไปถึงฝรั่งเศสเลยนะคะ

สถาปนิกชื่อดังจากยุคโมเดิร์น
ที่ฉีกขนบความเรียบเนียบ
และให้กลิ่นอายของงานออกแบบสไตล์เม็กซิกันเลยค่ะ

ด้วยความที่กางเกงเนี่ยนะคะ
ก็จะยืดทำให้เราเนี่ยไม่อึดอัดเวลาเดิน
แล้วก็ด้วยความที่แบบเป็นเส้นยาวๆอย่างนี้นะคะ
ทำให้ขาเราดูยาวขึ้นด้วยนะคะ
เอาละค่ะ เราก็เดินทางมาถึงวันอังคารแล้วนะคะ
หรือเรียกได้ว่าเป็นวันที่จะต้องมีการประชุม

เขาได้ผสมผสานวัสดุต่างๆ เข้าเป็นส่วนหนึ่งกับแบบเสื้อผ้า
โดยเน้นมาในโทนสีขาว เทา น้ำตาล และดำ
จะมีวัสดุใหม่ๆเข้ามาใช้กับเสื้อผ้าในคอลเลกชันนี้ด้วย
คงความเรียบหรูแต่เก๋มากค่ะ
เพราะนอกจากสีที่แบบน่ารักแล้วนะคะ
ยังมีความเป็นกำมะหยี่ด้วยค่ะ
ถ้าเราไปประชุมหรือไปอะไรคือเราดูนิ่งๆ
แต่ดูมีพลังมาแบบนางพญาค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวสกายจะมา select นะคะว่า
ชอบชุดไหนมากที่สุดของแบรนด์นี้นะคะ

ใส่ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยนะคะ

เราก็อาจจะเอาแบบเข็มขัดมาสักเส้นหนึ่งนะคะ

หรือว่าตอนกลางคืนเนี่ยมีนัดกับเพื่อนอยากไปชิล
แล้วก็ถอดเข็มขัดออกแล้วก็ได้สไตล์แบบชิลสบาย
และอีกอย่างนะคะ เราจะเห็นกระดุมตรงนี้ใช่ไหมคะ
เราก็ปลดแล้วก็กลายเป็นเสื้อคลุมได้อีกด้วย
มากๆเลยค่ะ
มาถึงวันพุธกลางสัปดาห์แล้วนะคะ
สกายเชื่อว่าสาวๆ หลายๆ คนเนี่ยก็คงเหนื่อยกันมากแล้วนะคะ
ตอนนี้เราก็ต้องหาเสื้อผ้าอะไรสักอย่างมาแบบให้รางวัลชีวิตสักหน่อย
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานแล้วล่ะค่ะ
นี่เลยค่ะกับแบรนด์จุนอาชิดะ

เป็นที่นิยมในหมู่ราชวงศ์แล้วก็ชนชั้นสูงมากๆเลยนะคะ
เพราะว่ามีการทำใช้ฝีมือแบบ

กายเชื่อว่าถ้าใส่ชุดของแบรนด์นี้เข้าไปแล้วนะคะ

นี่เลยค่ะ อย่างตัวนี้นะคะเป็นไฮไลท์เลยค่ะ เพราะว่ากระโปรงตัวนี้นะคะทำจากไหมค่ะ
ตัวนี้น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ สีค่อนข้างสดใสแล้วก็กำลังเป็นเทรนด์ด้วยตอนนี้
ใส่แล้วรับรองสดใสทำงานแบบสบายใจทั้งวันแน่นอนเลยค่ะ มีสีเนี้ยรับรองว่าไม่เหนื่อยแน่นอนค่ะ

ถึงวันพฤหัสแล้วนะคะ แน่นอนว่าเราก็ต้องเติมความสดใสให้กับชีวิตกันหน่อยค่ะ
เอ๊ะฟังชื่อแล้วมันดูคุ้นๆใช่ไหมคะ
แต่สิ่งที่แตกต่างกันนะคะ คือเขาเพิ่มความสดใส เพิ่มความเป็นวัยรุ่นมากยิ่งขึ้นนะคะ
เราก็เลยจะสังเกตเห็นได้ว่าเขาเนี่ยจะใช้วัสดุที่หลากหลายนะคะ
และที่สำคัญยังใช้ได้หลายโอกาสมาก ๆ

สดใสเหมาะกับวันพฤหัสมากเลยค่ะ
ก็แบบเข้ากันมากเลยค่ะกับกระดุม
ค่ะ แล้วก็มาถึงเวลาที่สกายจะ select แล้วนะคะสกายขอเลือก
ตัวนี้เลยค่ะ คือเราสามารถใส่ไปทำงานได้ ดูเป็นทางการด้วยอีกอย่างนะคะ
มีลูกเล่นตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ให้ดูเป็นแฟชั่นมากๆเลยค่ะ
มาถึงวันศุกร์แล้วนะคะ วันสุดท้ายของการทำงานค่ะ
ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ดังมาก ๆ ในญี่ปุ่นเลยนะคะ และแน่นอนว่าคอนเซปต์ของเขาเนี่ย
ก็เป็นทั้ง formal แล้วก็ street ค่ะ
ในคอลเลกชันนี้จะมีการหยิบจับผ้าลูกไม้ลายใหม่มาผสมผสานกับงานฝีมืองานปัก
ทำให้ได้อารมณ์ความวินเทจในลุคสาวหวาน
รวมถึงผ้านิตที่ต้อนรับฤดูหนาวที่กำลังจะเข้ามาด้วย
เสื้อผ้าค่ะ เรายังมีทั้งรองเท้าและ
ด้วยนะคะ คือเรียกว่ามาช็อปเดียวเนี่ยได้ครบทุกอย่างเลยจริง ๆ ค่ะ
ข้างนอกเนี่ยเราจะใส่ไปทำงาน ส่วนถ้าเราจะไปปาร์ตี้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ แค่ถอดเสื้อคลุมออก
นี่เราก็ไปปาร์ตี้ต่อได้เลยแบบแซ่บๆชิคๆเลยนะคะ
และก็มาถึงวันที่สาวๆรอคอยแล้วนะคะ นั่นก็คือวันเสาร์นั่นเองค่ะ
เห็นว่าทุกคนนี่คงเหนื่อยมากับวันทำงานหลาย ๆ วันแล้วนะคะ
วันนี้ก็อยากให้สาวๆเนี่ยพักกับแฟชั่นเบาๆนะคะ แต่ความเก๋ไม่เบาเลยค่ะ
ตัวนี้นะคะคือเขาใช้ผ้านิตกับผ้าชีฟองเนี่ยเอามาทำรวมกันได้นะคะ
ซึ่งปกติเราไม่ได้เห็นนะคะแบบเนี้ย
ซึ่งแบบเหมาะสำหรับวันเสาร์สบายๆ ง่ายๆ ชิลๆ มากๆเลยค่ะ
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็มาถึงวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วค่ะ

ซึ่งแบรนด์นี้นะคะก็จะเน้นรูปร่างช่วงเอว สัดส่วนช่วงเอวนะคะ
ให้ดูแน่นให้ดูกระชับนะคะ
สำหรับแบรนด์นี้นะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆ นี่คือเขาจะเน้นหวานแต่เป็นหวานแบบไม่เลี่ยนนะคะ
ส่วนนี้นะคะสังเกตเห็นได้เลยนะคะว่าเขาจะทำจีบตรงนี้นะคะ
จะทำให้เห็นส่วนตรงนี้ชัดมากๆเลยนะคะ
แล้วก็ปล่อยทิ้งไปทำให้ตรงเนี้ยดูแบบเพรียว
แล้วก็ขาเล็กน่ารักเลยค่ะ

แน่นอนค่ะ สกายก็รับชุดนี้กลับบ้านไปด้วยนะคะ

ส่วนใครที่สนใจนะคะมาได้เลยค่ะ
ส่วนตอนนี้สกายก็หิวข้าวแล้วนะคะ
แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย